พี่แจ๊คเมื่อวาน นี้ไปงานอะไรมาไม่ชวนน้อง นุ่งเลย ค่ะ โอ้โ ฮ
ต้องบอกว่าเป็นงานที่ปังมากจริงนะคะ
เพราะเมื่อวานนี้อย่างที่เชอรี่บอกไปค่ะไปงานคู่รักคู่นี้เลยค่ะ
สาวคิมเบอรี่ของเรานะคะอวดแหวนเพชรหกกรัฐ
แสงแฟดแสงไฟสะท้อนจนแสบตานักข่าวไปหมดแล้วค่ะ
แต่ใดก็คือสาวคิมของเราสวยมาก

ตัวจริงคือสวยออร่าเนี่ยคือคนออร่าคนเพิ่งแต่งงานนะคะ
คือมันฉายชัดมากนะคะยิ่งอยู่คู่กับหนุ่มหมากนะคะ
แล้วโอ้โหคุณผู้ชมบอกเลยสวยหล่อเหมาะสมกันมากจริงค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยค่ะเรียกว่าโม้แล้วกัน

เล่าโมเมนต์งานวิวาที่อิตาลีอย่างออกรถออกชาตินะคะ
จูบโชว์เหมือนในงานแต่ง

เราะเอิ๊กอาร์กเล่าสนุกสนานมากนะคะ
โดยตอนที่หนุ่มหมากเนี่ยค่ะคือบอกว่าโอ้โหพี่คือที่อิตาลีผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้ที่กรุงเทพมหานคร มีงานแต่งซึ่งหมากเนี่ยรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะ มีไหมมี
วันที่สิบสองพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ส่วนสาวคิมประกาศเลยว่าหนูขอสวยอย่างเดียวเลยค่ะ

รู้ชุดแต่งงานเขาจะกี่แสนอีกรอบนี้
บอกว่ารอติดตามนะคะส่วนแพลนฮันนิมูลมีอยู่แล้วแต่ขออุบไว้ก่อนค่ะ
เช่นเดียวกับเรื่องทายาทนะคะเพราะว่าคนถามมาเยอะทั้งคู่บอกว่าขอทำงานขอแบบเที่ยวให้หนำใจก่อนค่อยมีลูกนะคะ
แล้วเราก็เพิ่งรู้นะคะว่าสาวคิมเบอร์รี่ของเราเนี่ยเขาเป็นสายมูตัวจริงเสียง

หลังแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ตอนที่ไปอิตาลีตอนแรกดูพยากรณ์แล้วฝนจะตก
ปรากฏว่าคิมเบอร์รี่สามารถขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ห้ามฟ้าห้ามฝนที่อิตาลีได้ด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์

อันนี้คิมบอกเองจากปากเลยนะคะ

รวมไปถึงค่ะช็อตที่โชว์แหวนเนี่ยค่ะหกกรัฐนะคะ

คิมระวังมันหายเหมือนแบบมากกี้เพื่อนรักนะ

แหวนเออแหวนแต่งงานเขาหายนะคะ
บอกว่าเออเพิ่งนึกขึ้นได้
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากงานเดี๋ยวจะรีบไปดูหมอดู
ไปถามให้นะคะว่าแหวนมากกี้จะเจอหรือเปล่า

หมากถึงขั้นแซวบอกว่าเนี่ยแม่หมอตัวจริงแล้วนะคะ

แล้วก็ได้ขอพระพิคเนตอะไรอย่างนี้ค่ะ

ฝนจะต้องตกบ่ายสามและพิธีของเราคือบ่ายสามครึ่ง

เฮ้ย เปิดแบบเปิด อาจจะแบบปีหน้าอะไรอย่างงี้ไปเลย

ชีวิตเธอขึ้นอยู่กับหมอดู บอกแล้วไม่ต้องดูใครแล้วเนี่ยเอาคนนี้แหละ

คือหน้าเขาสวยจริงนะแต่ดิฉันหลุดโฟกัสหน้าไปเลย

งานเดียวกันค่ะเหลือไปเห็นสาวแต้วนัทพรยืนฟังหมากคิมอยู่แบบเหมือน feel แบบว่าชาวบ้านหนึ่งเลยอะ
ยืนฟังแล้วแบบอมยิ้มไปด้วยอมยิ้มใจจดใจจ่อเลยนะ
แล้วก็เลยอดถามไม่ได้ว่าเออแล้วแต้วล่ะยินดีกับเพื่อนไปแล้วเนี่ย
จะมีแพลนวิวาวกับหวานใจหนุ่มประไนบ้างหรือเปล่านะคะ
ซึ่งแต้วก็ตอบว่าตอนนี้ยังไม่มีแพลนอะไรนะคะขอลุยงานก่อนแล้วกัน
แล้วก็ชี้แจงด้วยหลายคนก็ถามเป็นห่วงว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีลงรูปคู่เลย

แต้วบอกว่าเจอกันปกติค่ะไม่ได้ลงรูปมาสองเดือนแล้วจริง
ไอ้สัญญาณรักร้าวที่หลายคนเป็นห่วงเนี่ยไม่มีนะจ๊ะ
ก็ลงบ้างนะคะอย่างก็มีตั้งใจจะลงอยู่

ยังหวานเหมือนเดิมว่างั้นเถอะ ก็

ไม่ได้รอก็ใช้ชีวิตค่ะ นะคะ ก็ต้องรอกันไปก่อนค่ะ